อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองเนี่ย
ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนบ้านแม่ปะใต้อำเภอแม่สอด
จะมาถึงโรงเรียนอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
ไปชนเข้ากับเด็กนักเรียนที่กำลังข้ามทางม้าลาย
ค่ะข้างโรงเรียนเลยแล้วน้องคนที่ถูกชนเนี่ยเนี่ย
เป็นเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีที่สำคัญคือเป็นเพื่อนกับลูกสาว
ของคนที่ขับรถชนด้วย ค่ะ
เด็กหญิงที่ถูกชนเนี่ยนะคะเป็นชาวพม่าอาการสาหัสเลยค่ะ
ถึงกับนอนหมดสติเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
นี่แหละค่ะเข้ามาช่วยเหลือกันก่อนนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวผู้ปกครองที่เป็นคนขับรถชนคือนายเอกสิทธิ์ทับสิทธิ์
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นลมคือช็อกไปเลยอะ
คือเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะช็อกเป็นลมพิงข้างรั้วโรงเรียนเลยอะ
ส่วนตัวลูกสาวก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างพ่อด้วยนะคะ
คือพ่อก็ตกใจลูกก็ตกใจทำคนเจ็บขนาดนี้ด้วยนะคะ
เสียใจนะแล้วก็ตกใจมาก

แล้วก็คือจริงไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ
ทีนี้ไปถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เห็นเด็กนักเรียนคนนี้ซึ่งเป็นชาวพม่าวิ่งข้ามถนน
น่าจะไปซื้อขนมฝั่งตรงข้าม
และช่วงนั้นรถพลิกอัพของคุณพ่อเพื่อนวิ่งมาพอดี

พุ่งชนเด็กจนเด็กกระเด็นออกไป
ตรงจุดเกิดเหตุชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า

เพราะว่าเด็กพอเลิกเรียนปุ๊บ
วิ่งข้ามถนนไงออกไปซื้อขนม
และร้านขนมก็อยู่ฝั่งตรงข้าม

แล้วเวลาคืออยากออกไปซื้อขนม
ก็ไม่ได้ทันมองซ้ายมองขวาไม่ได้ทันระวังตัว

อยากขอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัย
ให้เด็กนักเรียนเพิ่มเติมหน่อยป้องกัน
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ

บางทีมีตำรวจมาคอยอยู่ตรงทางม้าลายอยู่แล้ว
เพราะว่าทางม้าลายอย่างเดียวบางทีรถไม่หยุด

หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องมีการจัดเวรยามพาโรง